ชายหาดบางแสนจังหวัดชนบุรีเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะ
เจ้าหน้าที่ไปพบศพเป็นศพเด็กชาย
อายุประมาณ๓๔ขวบเท่านั้นเองนะคะ
สภาพนี่คือเน่าแล้วแล้วก็อืดแล้วนะคะ
หน้าตาก็มองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคะ
มาลอยติดอยู่ที่ชายหาดแบบนี้
ตำรวจคาดว่าน่าจะเป็นเด็กที่พลัดตกเรือโป๊ะ

เพราะว่ามีพ่อแม่คู่หนึ่งสามีภรรยาคู่หนึ่งไปแจ้งลูกหาย
บอกว่าลูกตกตกจากโป๊ะเนี่ยนะคะ
ช่วงเช้าที่ผ่านมาตำรวจภูทรแสนศุกร์เมืองชนบุรี
ได้รับแจ้งมีผู้พบศพเด็กเป็นเด็กผู้ชาย
มาติดที่ริมฝั่งชายหาดบางแสน
ซึ่งตำรวจก็ได้ประสานแพทย์เวร

มูลนิธิธรรมรสมีมณีรัฐเข้าไปตรวจสอบ
พบว่าเป็นศพของเด็กผู้ชายอายุประมาณ สามถึงสี่ ขวบ
สวมเสื้อยืดกีฬาสีแดงเบอร์สี่
สภาพเน่าแล้วอืดแล้วจำเขาหน้าไม่ได้
ศีรษะเหลือแต่กระโหลกก็คือหนังนี่หลุดออกไปแล้วนะคะ
จากการสอบถามผู้พบเห็นเปิดเผย
บอกว่าพบศพเด็กคนนี้ลอยน้ำมา
ก็เลยรีบโทรศัพท์มาแจ้งตำรวจสพแสนศุกร์

ด้านแพทย์ตรวจสอบแล้วคาดว่า
น่าจะเสียชีวิตไม่ต่ำกว่าห้าวันค่ะ
เบื้องต้นคาดว่าอาจจะเป็นเด็กชายอัคเดชสังพรามอายุสี่ขวบ
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ มิถุนายนที่ผ่านมา
บอกว่าเด็กชายอัคเดชพลัดตกเรือโป๊ะบริเวณเกาะศรีชัง
แต่ทีนี้ผ่านมาแล้วหลายวันนะคะ
เจ้าหน้าที่บอกว่าก็ต้องรอให้พ่อและแม่
ซึ่งอาศัยอยู่กรุงเทพมายืนยัน
มาดูศพอีกครั้งว่าใช่เด็กชายอัคเดชหรือไม่
เพื่อจะได้ดำเนินการต่อไปค่ะ